คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องของโลกโซเชียล
แต่ว่าคราวนี้อยากพาไปดูคลิปที่แบบน่ารัก
ให้ได้ยิ้มให้ได้หัวเราะกันยามเที่ยงแบบนี้หน่อยนะคะ
คลิปนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูถือว่าเชยนะคะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าคนดูยอดวิวในสองวันสองล้านสองแสนครั้งแล้ว
ดิฉันเป็นหนึ่งในคนที่ไม่เชยดูแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะเพราะว่าเป็นคลิปพี่น้องสองคน
น่ารักมากเลยพี่ชายกับน้องชาย
พี่ชายเนี่ยนะตัวอ้วนเลยแล้วก็มีน้องตัวเล็กมาด้วย
ทีนี้พี่ชายอุ้มน้องต่อไปไม่ไหวแล้ว
แล้วก็เลยเข้าไปในร้านขายกระเป๋า
แล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการพี่ชายเขาจะพูดว่ายังไงกับคนขาย

แล้วจะมาเอาน้องใส่ถุงได้เหรอ ถุงไหน ได้ ถุงเนี้ย
ดูลูกเอ้ยดูคือเขารักน้องนะ
ดูเอาเสื้อมาปิดพุงให้น้องแล้วก็ให้น้องนอนพิงเขา

อยากรู้เหมือนกันว่าเรียกแทนตัวเองว่าอะไรถ้าเรียกน้องว่าไอ้ตัวเล็ก
เขาก็เพิ่งโพสต์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะแล้วก็เช็คอินไว้ด้วยนะ
ว่าที่งานเทศกาลลังสาดหวานและของดีเมืองอุตรดิตถ์
โพสต์บอกว่าเนี่ยเป็นลูกแม่ค้าส้มตำอุ้มน้องมาเข้ามาที่ร้าน
บอกว่าขอถุงใบหนึ่งจะใส่น้องเพราะว่าอุ้มไม่ไหว
น่ารักดีเกิดมาเพิ่งเคยเจออันนี้คนโพสต์นะคะ
ทีนี้คลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมคนเข้าไปดูสองล้านกว่าครั้ง
เพราะว่าก็ถูกอกถูกใจแหละความน่ารักของพี่ชาย
ที่อุ้มน้องไปในร้านขายกระเป๋าแล้วดูคำแต่ละคำของเขาสิ
ขอถุงใบหนึ่ง เอาถุงที่มันมีซิปสิ อ่า
อุ้มต่อไปไม่ไหวแล้วจะพาน้องไปหาแม่
ทีนี้คนเจ้าของร้านเขาบอกใส่ไม่ได้เดี๋ยวน้องตาย
ก็ยังไม่ยอมให้ถุงเอาทีนี้คุณผู้ชมพอทางเจ้าของร้านกระเป๋า
ไม่ยอมให้ถุงพี่ชายคนนี้เขาทำยังไง
ดูคลิปเมื่อกี้เห็นดึงคอเสื้อแล้วทำยังไงดูค่ะ

ในเสื้อ ใส่ยังไงวะ มันใส่ได้ที่ไหนอะ เออ ก็ใส่ตรงนี้ไง เอ้ยก็ใส่อย่างนี้ โอ้กูปวดหัว
พักก่อนเดี๋ยวค่อยไปรอให้คนน้อยๆค่อยเดิน
ไป

น้องก็ตายดิ แล้วจะใส่อะไร

เอากระเป๋าเป้ กระเป๋าเป้เอา
เป้นะ มันไม่ได้ เดี๋ยวน้อง

คือคนขายกระเป๋าร้านนี้เขาก็พยายามที่จะช่วยคิดนะ

แล้วเขาก็พยายามต่อรองกันสองคน
แล้วดูสิพี่ชายน้องหิวนม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกน้องหิวหรือหนูหิว

ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกระเป๋าไม่ได้

ทำยังไงล่ะเอาน้องเนี่ยยัดใส่ไปในเสื้อ

เอาทั้งตัวน้องใส่ไปในคอเสื้อนะ
ใส่จากด้านบนเนี่ย เออ
แล้ว น้องเนี่ย คือดิฉันเข้าไปดูใน Facebook ไง มัน ได้เหรอ

พอเสื้อหนึ่งมีหัวสองคนโผล่มา
แล้วพี่ชายเขาก็ชูสองนิ้วอะค่ะ

บอกว่าถ้าเกิดว่าเสื้อขาดเนี่ยระวังโดนแม่ตีนะ
สุดท้ายพี่ที่ร้านกระเป๋าก็เลยอาสา
เอามาเดี๋ยวอุ้มไอ้ตัวเล็กไปส่งที่ร้านขายส้มตำแม่

สรุปสุดท้ายถึงมือแม่นะ ถึงมือแม่ค่ะ
หลายคนดูคลิปนี้แล้วแล้วก็แชร์กันต่อบอกว่า
เด็กเอ้ยไร้เดียงสาเหลือเกิน

ที่คุณบอกว่าสรุปแล้วใครหิวกันแน่
เพราะว่าพี่ชายมีช็อตร้องไห้ด้วยหลายช็อตเหมือนกันนะคะ